เหตุการณ์ที่ปฐุมธานีค่ะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู
คือมีวัยรุ่นฝั่งผู้เสียหายเขามากันสี่คน

ไปเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงมากันพอกันเลยอะค่ะ

เขาบอกว่าเขาเป็นเด็กอาชีวะแถวมีนบุรี
เขาตะโกนถามกลุ่มผู้เสียหายว่า
มึงเรียนไหนอะ

ใช่ขี่ตามตะโกนถามมึงเรียนไหนอะ

น้องเขาตอบว่าไม่ได้เรียน

ครับเอามีดฟันแขนน้องคนหนึ่งอายุ

ขาด มีเอาปืนจ่อหัว
มีประกาศศักดาว่าจำไว้นะกูเด็กช่าง

มีประกาศด้วยจำไว้นะกูเด็กช่างแล้วหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวคลองแปดลำลูกกา

เหตุขี่ไล่ตามประกบทางกลุ่มผู้เสีย
หายอะค่ะทางผู้เสียหายก็
เป็นเยาวชนคนที่เจ็บหนักคือเนี่ยอายุ
หกนะคะโดนมีดโดน
ฟันที่แขนเวอะหวะเลยอาการหนัก
เลยวันนี้คุณกันจอมพลัง
พร้อมด้วยน้องเอนามสม

จ็บนะคะกับคุณแม่ไปที่สพลำลูกกา
ไปเร่งรัดติดตามค
ดีค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลย
คุยกับคนเจ็บในเอวัยสิบหกเขาก็บอกว่า
หลังเกิดเรื่องรู้สึกกังวลกลัวจะ
ไม่ปลอดภัยเพราะกลุ่มผู้ก่อ

เรียนไหนอะ คือน้องเขาบอกน้องเขาไว้ผมยาว

จริงเขาก็ตอบไปตรงว่า
ไม่ได้เรียน คือตอนนี้น้องเขาทำงานอ่า
หารายได้ช่วยเหลือครอบครัวค่ะแต่ขนาด
ตอบว่าไม่ได้เรียนไม่ได้เป็นสถาบันคู่อ
อะไรยังโดนขนาดนี้ น้องเอเล่า

คือก่อนเกิดเรื่องเนี่ย น้องเอขี่รถจักร
ยานยนต์มากับเพื่อนรถสองคันมากัน
สี่คนออกจากซอยแถวบ้านไปเติมน้ำมันสักพัก
กลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันสี่
คนเหมือนกันพอกันเลยมาประกบ
เลยประกบข้างเลยน้องเขาเห็นท่า
ไม่ดีขี่หนีเร่งเครื่องหนีเลยไล่ไง

วงจรปิดขี่ไล่เอา

เจ็บไปก่อนคนนึงแล้วลงจากรถมาไล่

มึงเรียนไหนน้องเอบอกไม่

ฟังมีดฟันแขนมีอา

กูไม่ยิงมึงก็บุญแล้วแล้วประกาศ

ไว้กูเด็กช่าง บอกพยายามร้องขอชีวิตหรือว่าอะไร บอก
ครับ ผมก็บอกว่าอย่า

ถ่ายคลิปเอาปืนเจาะหัวอะไรอย่างนี้

ข่มขู่ผมครับ
แค้นอะไรกันมามันมาทำอะไรกัน ใช่

คนเจ็บอีกรายค่ะอายุสิบแปด

ค่ะนี่ก็เย็บเก้าเข็มนะคะ
เขาก็บอกงงเลยแปลกใจเลยถูกเขา

ได้เรียนต่อไปแบบนั้นคู่

เหตุก็ยังไม่ฟังรุมทำร้าย

อะไรไม่ได้เลยนะเพราะไม่รู้จัก
เลย ไม่เคยเลยไม่รู้จัก เขาไม่เคยมีปัญหาด้วย

กลางถนนน่ะ อยากให้ตำรวจ
จับกลุ่มกลุ่มที่ก่อเหตุให้ได้นะคะ

ไม่ปลอดภัยส่วนแม่ของเยาวชนวัย
สิบหกที่ถูกฟันแขนแผลเวอะหวะ

เหตุเนี่ยนะก็ก่อเหตุมาสักพัก
ใหญ่แล้วแจ้งความเอาไว้ตั้ง
ตั้งแต่เจ็ดตุลาคม แจ้งความ

ยังไม่คืบหน้าก็ขอหลักฐาน

ตั้งแต่เกิดเรื่องตอนนี้
กระทบเยอะแม่ต้องลางานไป
ดูลูกที่โรงพยาบาลพอ
ลางานนานอ้าวโดนไล่ออกอยาก

ดีให้หน่อย

ที่ทำคืออยากให้เขาออก
รับผิดชอบตรงนี้ด้วย
ช่วงนี้คือแม่ประเมิน

เขาก็ต้องมองแหละว่าเราทุกสิ่ง
ทุกอย่างคือแบบเราต้องลางานหยุดงาน

คือตอนนี้ตกงานแล้ว คุณกัน

ว่าคดีนี้ก็สิบวันแล้ว
นะคะถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้ อาจ

ผ่านมาหลายวันขนาดนี้ผู้กำ

ก็เลยบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะชุด
สืบสวนรู้แล้วว่ากลุ่มวัยรุ่นที่
ก่อเหตุคือใครอาจจะ
เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มวัยรุ่นที่เคยก่อเหตุ

รั้งหลายคราหลายคดีตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
คือมันก็จงใจไปหาเรื่องหาราวเขานั่นแหละใช่ไหม

ถ้าตอบว่าเรียนที่นี่ก็เดี๋ยวไม่พอใจ
ไม่ตอบอะไรก็อาจจะยังโดนเลยด้วยซ้ำ